มาดูนี่ฮะเจออีกแล้วครับของแถมที่มากับเครื่องดื่ม
ผู้หญิงคนหนึ่งเซ็งเลยคุณนะซื้อชาเขียวมาหนึ่งแก้ว
ดูดไปดูดมาแล้วมันเกือบจะหมดแก้วแล้ว
เจออะไรรู้ไหมคุณของแถมเขาบอกว่าชิ้นเบอร์เริ่มเลย
ให้คุณผู้ชมดูเองดีกว่าว่าของแถมที่เธอได้มาเนี่ยคืออะไรฮะ
กินหมดแล้วนะคะ อันนี้คือชาเขียวนะคะ
ตอนแรกนึกว่าใส่คาราเมลให้ ที่ไหนได้เป็นกระดาษทิชชู่ค่ะ
สูตรใหม่คะนี่ สูตรใหม่ค่ะ สูตรใหม่
โอ้ยร้านซื้อว่าหยังมาสู่
บาทของแท้อยู่ประมาณ โอ้โอ้เนี่ย กินหมดแล้วนะคะ อันนี้คือชา
คือสูตรใหม่เหรอคะ สูตรใหม่เหรอไม่น่าจะสูตรใหม่ฮะ
หรือว่าหลงผิดอะไรไปสักอย่างป่
ปกติทิชชู่ต้องอยู่ด้านนอกนะคะ ใช่ค่ะ ทิชชู่ต้องรองมืออยู่ด้านนอก
เวลาเราถือแก้วจะได้แบบไม่มือเย็นเกินไป แต่อันนี้ทิชชู่รองอยู่ด้านใน อ่าใช่ค่ะ
เป็นการไม่ให้น้ำแข็งมันละลายเร็ว หรอคุณคิดอย่างนั้นเหรอ?
ไม่ใช่แล้วล่ะนะมันต้องเกิดความเข้าใจผิดอะไรสักอย่างนะ
แต่ผู้หญิงคนที่ซื้อมาเนี่ยเธองงมากเลยเธอบอกว่าโอ้โหดูดไปตอน
ตอนแรกมันไม่เห็นไงคุณสีมันกลืนแล้วเหมือนคาราเมลไง
เหมือนราดคาราเมลอยู่ขอบแก้วแบบนี้นะฮะ
เพราะว่าน้ำที่เธอซื้อคือชาเขียวใช่ไหม
บอกว่าซื้อที่ร้านกาแฟในปั๊มน้ำมันย่านคลองสิบสี่ปฐุมธานี
หิวกระหายเหลือเกินดูกันเกือบหมด
เพิ่งเห็นทิชชู่มันโผล่ออกมาสีน้ำตาลพันน้ำแข็งอยู่ข้างในแบบนี้
บอกว่ามันงงมากมันเซ็งมากเลย
บอกว่าโอ้โหไม่รู้จะคายน้ำที่ดูดออกไปยังไงดี
เพราะทิชชู่นี้เอาไปเช็ดอะไรบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
หลายคนที่เห็นคลิปนี้ก็แสงความคิดเห็นกัน
บอกว่าน้องพนักงานน่าจะเข้าใจผิด
พันแก้วไว้แต่พันด้านในหรือไม่ก็ตอนเช็ด
ตอนเช็ดเอากระดาษทิชชู่เช็ดแก้วอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไว้หรือไม่ก็เป็นลักษณะแบบนี้คุณอธิบายยังไงดี
คือตอนที่เก็บแก้วไว้แล้วก็ทำความสะอาดใช่ไหม
เวลาหยิบออกมาเนี่ยแก้วกระดาษอยู่ด้านนอกด้านไปอยู่

ว่าก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้มีกระดาษทิชชู่ข้างนอก
แสดงว่าไปแต่แก้วทิชชู่เหลืออยู่แก้วล่าง ใช่ เออใช่ใช่ อ่า

แต่ว่ามีชาวเน็ตเขาสันนิษฐานไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็จริงนะคุณอย่างที่ชาวเน็ตสันนิษฐานไว้
เพราะว่าวันต่อมาเจ้าของคลิปกลับไปที่ร้านอีกครั้ง
ก็ไปดูนะคุณนี่ไงเขาจัดเตรียมแก้ว
พันกระดาษไว้แล้วจะได้ไม่เสียเวลาตอนที่ขายให้ลูกค้า

แล้วปรากฏว่า หยิบไปหยิบมานะหยิบออกมา
กระดาษมาด้วยพร้อมอยู่ในแก้ว
แต่ชาวเน็ตก็สงสัยตอนน้องพนักงานตักน้ำแข็งใส่เข้าไป
ค่ะ ไม่เห็นเหรอ?

ก็งงอยู่ว่ากระดาษมันอยู่ข้างนอกหรือข้างใน
เข้าใจไหมตอนตักน้ำแข็งใส่มันก็ต้องเห็นว่ากระดาษอยู่ข้างในเนี่ย

แล้วว่าคุณเตรียมแก้วไว้ซ้อนกัน
แต่ตอนตักน้ำแข็งแล้วคนที่กดน้ำใส่เทน้ำใส่

ก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
เพราะว่าสาวที่ซื้อมาเนี่ยงง
แต่ว่าเขาก็คุยกันรู้เรื่องนะระหว่างคนที่เขาซื้อมาทาน

คุยกันรู้เรื่องเจ้าของร้านก็อธิบายให้ฟัง

ขอโทษขอโพยกันไปเรียบร้อย